คุณผู้ชมครับเรื่องของเสียแป้งนาโนตก็ยังไม่เจอตัวกันนะฮะ
ได้คลิปมาสองคลิปวันศุกร์วันเสาร์ใช่ไหม

วันนี้ผมได้คุยกับทนายความของเสียแป้ง

คดีที่เสียแป้งโดนโดนโทษไปยี่สิบปีแล้วก็หนีอยู่เนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าลูกความของเขาเนี่ยไม่ใช่นักโทษชายนะ
ค่ะเพราะว่าคดียังไม่สิ้นสุดนะคะ

ตอนนี้สถานะคือผู้ต้องขังชาย
เขาพยายามขอประกันตัวอยู่สามสี่รอบไม่ได้ประกันตัว
มันก็เลยนำมาสู่การหนีไปแล้วก็เป็นคลิปมาสองคลิปนะฮะ
วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ออกมาพูดถึงกรณีของนี่ฮะนายชาวลิศทองด้วงด้วง
ทองทองด้วงนะฮะวัย

ที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ

ถูกส่งตัวไปจากเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชเมื่อยี่สิบสองตุลาคม
ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยสามสิบหกวันนะครับ
ยังจับไม่ได้นะฮะ ปิดเขาหาก็แล้วก็ยังไม่เจอนี่ได้คลิปมาสองคลิปที่เสียแป้งเขาส่งมาเองเนี่ยนะฮะ
วันนี้พบตรบอกว่าตอนนี้รู้แล้ว วันเวลาที่แป้งนาโนดเนี่ยลงจากเขาบรรทัศน์
ตำรวจรู้แล้วว่าวันเวลาไหนรวมไปถึงบุคคลที่พาแป้งเนี่ยลงไป
ซึ่งขอยืนยันว่าตอนนี้ เสียแป้งยังอยู่ในประเทศ ส่วนคลิปที่เห็นนี่คลิปนี้นะฮะ
ที่มีลวดหนามเนี่ยอันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะ วันศุกร์เนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ
พบตรบอกว่าถ้าดูจากนี่บรรยากาศในคลิปแล้วคาดว่าน่าจะอยู่ตามตะเข็บชายแดน
แต่ต้องตรวจสอบก่อนว่าเป็นพื้นที่ไหนรวมทั้งคลิปที่สอง ที่บรรยากาศก็คือถ่ายในห้องห้องหนึ่ง
เห็นประตูอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นบ้านเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่าเป็นพื้นที่ไหน
แต่แน่นอนว่าในคลิปที่สองที่เสียแป้งปล่อยออกมาเมื่อเช้าวันเสาร์เนี่ยนะครับ
แล้วมีการพูดพาดพิงไปถึงบุคคลหลายบุคคลนะฮะ เหมือนกับคลิปที่หนึ่งนะฮะ
ทั้งอายการบอยประธานติ่งสมชายดาบติ๊กธีรวุฒิจ่าสิบเอกสมมิตรนี่ตรงนี้นะฮะ
ผบตรวันนี้พูดถึงไว้เหมือนกันนะครับแต่ว่าฟังคลิปตรงนี้ก่อนที่เสียแป้งพูดถึงเอาไว้
นี่แหละค่ะชื่อตำรวจในคลิปที่เสียแป้งเอ่ยชื่อออกมา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ
ก็ได้สั่งให้เจรตำรวจแห่งชาติตรวจสอบข้อมูลอยู่
ถ้าตำรวจเหล่านี้มีความผิดจริงก็จะต้องถูกลงโทษทั้งทางวินัยและอาญาค่ะ
พบตรบอกว่าแป้งไม่ได้ติดต่อขอมอบตัว แต่ญาติของแป้งติดต่อเข้ามา
หลังจากนี้ถ้าแป้งอยากจะมอบตัว ในฐานะผบตรขอรับรองความปลอดภัยให้เลย
ยืนยันเลยในฐานะผบตรนะยืนยันเลยว่าไม่วิสามันแน่นอน
ถ้าแป้งต้องการจะมอบตัว แต่ถ้าตอนตำรวจเข้าจับกุมแล้วต่อสู้กัน
ถึงจุดตรงนั้นตำรวจก็ต้องใช้ดุลยพินิจนะ ว่าสถานการณ์หน้างานมันเป็นยังไง ครับ
ขอฝากถึงแป้ง ถ้าแป้งยังหนีแบบนี้ก็ต้องหนีไปตลอดชีวิต
แป้งควรจะติดต่อขอเข้ามอบตัวถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็แจ้งมาได้เลย
พี่ว่ายังอยู่ในเมืองไทยนะ มันไม่ต้มเรานะประเภทแบบเอาลวดหนามมากางด้วยเหตุผลอะไรอะ น่าให้พี่พิสูจน์ก่อนแล้วกันนะครับเราเราตามอยู่เราตามอยู่ เรารู้ว่าเขาลงมาวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วใครมารับเรารู้หมดแล้วล่ะ
แล้วคนที่ให้การช่วยเหลือเราดำเนินคดีหมดนะครับท่านท่านเราสั่งการไปแล้วให้การช่วยเหลือดำเนินคดีหมด ครับ
แล้วล่าสุดเนี่ยทางทางแป้งเองเนี่ยมีประสานเพื่อจะมอบตัวเป็นทางการไหมท่าน
คือไม่มีก็ที่ติดต่อก็คือติดต่อคนคนน้องมาแหละว่า เขาประสานมาญาติก็ประสานมาว่าจะขอมอบตัว
แต่มีเงื่อนไขพี่บอกมีเงื่อนไขพี่รับไม่ได้หรอกไม่มีเงื่อนไขเพราะ

ก็บอกว่าถ้าไม่มีอะไรจะหนีไปทั้งชีวิตเหรอพี่ถามหน่อยถ้าไม่ได้รับความเป็น
เสียแป้งบอกว่าไม่ได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวด้วยใช่ไหมคะ

วันนี้ก็เลยต้องมาย้ำว่า อ๋อไอ้การติดต่อขอเข้ามอบตัวเนี่ยกูเปิดเป็นกำลังใจ
แป้งไม่ได้ติดต่อเองก็ติดต่อผ่านญาติแล้วก็ผ่านน้องคนนึง
ว่าอยากจะ มอบตัวแต่ มีเงื่อนไข อะไรต่าง กูเคยบอกสาเหตุว่า ที่ผมได้หน
ที่คุณผู้ชมติดตามข่าวไปว่าพบตรไม่รับเงื่อนไขเหล่านั้น
แต่ทีนี้มันมีประเด็นที่ผบตรต้องตอบคำถามประชาชน
หลายคนติดตามข่าวนี้แล้วส่งข้อความมาคุยกันเยอะมากนะคะ
อุ๋ยคุณผู้ชมคะบอกว่าโอ้โหนี่เป็นคดีแรกหรือเปล่า
ที่คนให้กำลังใจผู้ต้องหา

ส่งข้อความให้กำลังใจเสียแป้งเยอะมาก
แล้วกลายเป็นว่าตำรวจถูกตำหนิในเรื่องของการทำงาน
กระบวนการยุติธรรมของไทยถูกตำหนิว่าไม่มีความเป็นธรรม
พบตรบอกว่าคนส่วนน้อยเท่านั้นแหละที่ให้กำลังใจเสียแป้ง
ตำรวจทำตามหน้าที่
ส่วนที่มาตำหนิการทำงานของตำรวจ
ก็ต้องบอกเลยว่าคนเหล่านั้นไม่เคยอยู่ในพื้นที่
ไม่รู้วิธีการทำงานของตำรวจนะ
สถานการณ์ในปัจจุบันและสิ่งแวดล้อมมันเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของตำรวจ

และตำรวจไม่มีความบกพร่องในการทำงานค่ะ
ชัดว่ารู้แล้วแหละว่าเสียแป้งลงจากเขาบรรทัศน์เมื่อไหร่แล้วใครเป็นคนช่วยเหลือดังนั้นก็ชัดแล้วเสียแป้งไม่ได้อยู่ในป่าไม่ได้อยู่บนเทือกเขาบรรทัดใช่ไหมคะ ชาวบ้านที่เขาก็บ่นๆกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วอะค่ะ ครับ

จากปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในการไล่ล่าตัวเสียแป้ง
พอมันชัดแล้วว่าเสียแป้งไม่ได้อยู่บนเขาบรรทัศน์

เจ้าหน้าที่จะลงไปเลยออกจากพื้นที่ไปเลยหรือไม่อย่างไร
คือชาวบ้านเขาบอกว่างั้นเจ้าหน้าที่ถอนกำลังไปเลยได้ไหมล่ะ
จะได้ไม่กระทบต่อวิถีชีวิตของชาวบ้าน
เขาจะได้ออกไปจับปลาไปทำอะไรกันได้
ช่วงกลางค่ำกลางคืนจะได้ใช้ชีวิตกันตามปกติ
บรรยากาศเทือกเขาบรรทัศน์ล่าสุดนะคะ
เจ้าหน้าที่ชุดไล่ล่าเสียแป้งอะค่ะยังคงปฏิบัติหน้าที่
ที่บริเวณน้ำตกท่าช้างและน้ำตกหม่อมจุ้ย
ตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง
ลาดตระเวนยังมีนะคะ ฝนตกด้วยน้ำป่าไหลหลากด้วย
ตำรวจวางกำลังอยู่ประมาณสี่สิบนายค่ะ
ผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ตำบลตะโหมดบอกว่า
ถ้าตำรวจไม่ถอนกำลังออกจากพื้นที่
มันจะเป็นปัญหามากนะมันเป็นอุปสรรค
เป็นปัญหาต่อวิถีชีวิตชาวบ้าน
ตรงนั้นก็จะมีอยู่สามหมู่บ้านหรือบางทีก็มากกว่านะคะ
เกิดระแวกตรงนั้นน่ะ เขาอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำคลองเขาหัวช้าง
ชาวบ้านเขาคือกรีดยางก็ไม่ได้ช่วงหน้าฝนใช่ไหมคะ
จะออกไปหาปลาตอนกลางคืนหารายได้เสริมก็ไม่ได้ตำรวจห้าม
เกิดอะไรขึ้นชาวบ้านคือขาดรายได้ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าก็เนี่ยเสียแป้งหนีไปนานแล้วไม่ได้อยู่แล้ว
ถ้าเกิดตำรวจยังอยู่จะกลายเป็นสร้างความขัดแย้ง
ระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับชาวบ้านในพื้นที่
ทางผู้นำท้องถิ่นที่ตะมนตะโหมดเลยบอกว่า
ขอเป็นตัวแทนชาวบ้านนะขอให้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่
สั่งถอนกำลังออกจากพื้นที่ได้ไหม
เพราะตอนนี้ลักษณะเหมือนกับยังคงเอาไว้บางส่วน

วันนั้นพบตรบอกอ่าเกรง ว่าเดี๋ยวเสีย แป้งเนี่ย บ่ได้บอกไก
จะย้อนกลับมาหนีขึ้นมาอยู่บนเขาบรรทัศน์อีก
แต่ชาวบ้านบอกโอ้โหไปขนาดนั้นแล้ว

ขอทำมาหากินเถอะอะไรอย่างนี้นะฮะ